แต่ว่าเดี๋ยวจะหาข้อมูลเดี๋ยวจะบอกว่า
ประเพณีนี้มันเก่าแก่แล้วมาจากไหน
เพราะว่าประเพณีนี้เจ้าบ่าวขี่ประหลัดขิก
แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวก็แห่เจ้าบ่าวไปสู่ขอเจ้าสาวจ้า
นี่เลยแบบนี้เราไม่ค่อยได้เคยเห็นกันนะคะเห็นไหม
ปกติแล้วเราแห่ขบวนขันหมาก
ก็จะแห่มาเจ้าบ่าวก็จะเดินมาบ้างอะไรบ้างขึ้นรถมาบ้าง
แต่นี่ขี่ประหลัดขิกแล้วประหลัดขิกเนี่ยเพื่อนต้องแห่ไป
แล้วก็บังคับให้พุ่งชนกำแพงไปเรื่อยตามรั้วบ้านตึ้งตึ้ง
ตึ้งแบบนี้ชนหมดไม่สนบ้านใครล่ะ
เป็นห่วงประหลัดขิก ห่วงตัวเองเถอะคุณอะ

บอกว่ายินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยงานแต่งงาน
จะบอกว่างานนี้เป็นประเพณีเก่าแก่ที่ห่างหายไปนานมาก
บ้านทุ่งยั้งลับแหล่อุตรดิษฐ์นะคะ
ซึ่งคลิปดังกล่าวนี้บอกเลยว่ามันแปลกตามาก
มันต่างจากการแห่ขันหมากไปขอเจ้าสาวตามปกติที่เราเคยเห็นกัน
งานนี้เจ้าบ่าวเนี่ยอย่างที่บอกเลยนั่งมาบนประหลัดขิกยักษ์
แล้วก็มีพวงมาลัยอยู่บนด้านหน้าหัวประหลัดขิกอะนะ
แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวก็ต้องแบกต้องหามไปมาตามทาง
และก่อนจะถึงบ้านเจ้าสาวจะต้องเอาประหลัดขิกพุ่งชนรั้ว
กำแพงบ้านต่างจนกว่าจะถึงบ้านเจ้าสาว
หลังจากโพสต์คลิปนี้ไปชาวเน็ตให้ความสนใจมาก
เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นพิธีกรรมแบบนี้ประเพณีแบบนี้
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็ยังมีมาแซวด้วยนะ
โอ้โหกว่าจะไปถึงบ้านเจ้าสาว พ่อแม่คงปลื้มใจนะดู เขาแซวกันอย่างนี้ จ้า เออนอกจากนี้นะคะก็ตั้งคำถามกันด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นประเพณีมาจากภาคไหนอะไรยังไงเพราะ ว่า ก็ยังไม่ได้มีใคร เออ เนอะเน โธ เออ เออเออ
เคยเห็นการแห่ขันหมากแบบนี้มาก่อน ก็ต้องบอกว่ามันเป็นประเพณีเก่าแก่เนาะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรไงเกี่ยวกับประเพณีแบบนี้เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังต่อนะจ๊ะ ไม่เคยเห็นแบบ บ้านแถวนั้นเป็นไงบ้าง